เป็นเรื่องที่หลายคนตกอกตกใจเหมือนกันนะคะ
สำหรับอดีตตลกชื่อดังอาเด่นดอกประดู่
มีข่าวว่าอเด่นเนี่ยหนีออกจากบ้านอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้หลายคนก็ทราบกันดีใช่ไหมว่าอเด่นเนี่ย
หนีออกจากบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ

รอบนี้คือมีพลเมืองดีไปเจออเด่นอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ก็เลยมีการถ่ายคลิปตามหาญาติให้มารับตัวด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ค่ะในคลิปเนี่ยอเด่นเล่าให้ฟังบอกว่าเขาไล่ออกจากบ้านนะคะ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณนัท
นัทพลทวีภัยบูลสกุลเป็นคนไปเจออเด่น
แล้วอเด่นเดินอยู่ที่ขนส่งแม่สอดจังหวัดตาก

ก็อัดคลิปเนี่ยตามหาญาตินะคะพร้อมกับโพสต์ลงแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า
ลุงเด่นดอกประดู่มาเที่ยวแม่สอดครับฝากแชร์ด้วยครับ
แกหนีออกจากบ้านมาไม่มีโทรศัพท์ติดตัวค่ะคือในคลิปเนี่ยนะคะ
เด่นก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตลกดังนะลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะเด่นเด้อดูดี
ไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครเรียกไปทำงานชีวิตนี่อาพับมากก็เลยจะมาหางานทำ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็ทราบกันดีว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อเด่นหนีออกจากบ้าน มานะคะ แป๊บหนึ่ง
ถ้าย้อนไปปีที่ผ่านมาค่ะเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหม
เด่นก็เคยน้อยใจภรรยาหิ้วถุงปุ๋ยนะหนีออกจากบ้าน
สภาพเหมือนคนเร่ร่อนคนตกอับหลายคนก็ตกอกตกใจไปกันใหญ่เลย
จนมาทราบว่าอ๋อจริงแล้วเนี่ยอาเด่นนะคะป่วยเป็นอัลไซเมอร์
แล้วแกเนี่ยก็ขี้น้อยใจคือมีอะไรน้อยใจแกจะหนีออกจากบ้าน
มาครั้งนี้ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ภรรยาของอเด่นอีกรอบหนึ่ง
ก็คืออาตือสุวพันธ์ภรรยาของคุณอเด่นเนี่ยนะ
คือต้นเหตุของเรื่องเนี่ยก็คือทั้งคู่เนี่ยชวนกันไปวัดย่านวัชรพลอืม
เด่นก็อาสาว่าจะเป็นคนขับรถแล้วเกิดว่าไปถอยรถชนรั้วพังเสียหาย
ก็ทะเลาะกันนะคะเหมือนมีปากเสียงกันงอนกันอย่างนี้
ก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาอเด่นบอกว่าจะออกจากบ้าน
แล้วตอนนี้อเด่นเนี่ยกลับจากแม่สอดมาอยู่กับน้องชายที่สมุทรปราการเรียบร้อยแล้ว
ก็มีการเผยแพร่ภาพอเด่นไปไหว้พระแล้วก็ไปขอข้าวที่วัดทานด้วยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งอาตือภรรยาของอเด่นก็ย้ำกับทางบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
ตัวเธอก็เป็นห่วงอเด่นมากแต่ไม่รู้จะทำยังไงคือ
ยืนยันว่าไม่เคยทอดทิ้งอาเด่นเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ตอนอาเด่นจะไปจริงอาตือก็ให้เงินติดตัวไปเลยนะ
สองหมื่นบาทไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากอาตือกันจ้
ไม่รับค่ะยังที่ตัวสองหมื่นเป็นห่วงก็เป็นห่วงแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะแกดื้อ
อาตือบอกว่าอเด่นแกดื้อ

ดูทางด้านลูกศิษย์ในวงการบันเทิงแล้วกันค่ะ
นีโนเมธานีก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอเด่นนะ
พี่นีโน่ฝากบอกบันเทิงไทยรัฐเลยบอกว่าโอ๊ยจริงเป็นห่วงคุณอามากเลยนะ
โดยเฉพาะโรคอัลไซเมอร์หรือว่าอาการอัลไซเมอร์ที่มันจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย
แล้วก็เชื่อว่าภรรยาของอเด่นรู้ดีคือไม่มีทางทอดทิ้งอเด่นแน่นอนค่ะ
ฝากพี่ตือนะ ปล่อยมากก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าไหนเป็นยังไง ก็พี่เด่นนะโน่นะครับนะอย่าเที่ยวอย่าขี้น้อยใจนะ อยู่บ้านแล้วก็หาหมอบ่อยๆนะพี่เด่นนะนะน้องโน่ฝากไว้นะครับเป็นเป็นทั้งพี่เป็นทั้งครูบาอาจารย์ผมด้วยนะก็ฝากด้วยพี่ตือสู้ๆครับพี่ตือพี่ตือเป็นคนสำคัญแหละ
ตือสู้แต่ผมเชื่อมั่นว่าพี่ตือรักพี่เด่นที่สุด
นีโน่ก็ฝากแบบกำลังใจไปให้ทั้งพี่ตือทั้งอเด่นด้วยแล้ว
ว่าอเด่นยังไงก็ต้องสู้นะเป็นกำลังใจเหมือนกันทุกคนนะครับ